เหตุการณ์นี้มีแม่ค้าขายขนมเค้กเนี่ยถูกคนร้ายสองคนนะฮะ
ฟันหัวแบะเลยเย็บเป็นสิบเข็ม
แล้วต่อหน้าลูกอายุเพียงแค่สองขวบนี่คือบาดแผลของเธอครับ
คือขออภัยนะตรงกลางหัวตรงนี้เลย

คือเย็บแล้วตอนนี้นะฮะสภาพของเธอคือตอนนี้พันหน้าพันหัวเนี่ยนะฮะ

ลองดูภาพหน่อยนะฮะที่เราไปคุยกับเธอเนี่ยแล้วมีผ้าพันเต็มหัวเลยครับ
ผู้เสียหายเนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปี ชื่อว่าคุณแนนท่านนี้ครับ
เป็นเจ้าของร้านเค้กอยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
เธอเล่าให้ฟัง บอกว่าเที่ยงเมื่อวานนี้ครับ มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน บุกมาที่ร้าน

เธอบอกว่าฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยถาม มึงไปทำอะไรพี่ตั้มพี่ตั้มเขาสั่งกูมา

จากนั้นลงมือทำร้ายเธอต่อหน้าลูกอายุสองขวบของเธอลูกอยู่ด้วยนะฮะ
ทำร้ายต่อหน้าเด็กเนี่ย เธอพยายามจะสู้ขัดขืน
ทีนี้คนร้ายเข้ามากันสองคนและผู้ชายทั้งคู่
เอามีดฟันที่หัวเธอไม่พอถอดหมวกกันน็อกเอามาฟาดซ้ำอีกหลายหนแล้วหลบหนีไป

วงจรปิดครับ นี่คือวงจรปิด เหมือนกับมาดูลาดเลาก่อน
ดูนะฮะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีกับอีก ห้าสิบ วินาทีขี่ผ่านหน้าร้านเธอไปแล้ว
ไปวนกลับรถมาตรงนู้น หนึ่งนาทีผ่านไป สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้ากำลังขี่กลับมาแล้วครับคุณผู้ชม
ดูภาพหน้าจอนะฮะนี่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เธอบอกว่า
แล้วคนที่ทำร้ายเธอกับคนในวงจรปิดเฮ้ยทำไมหน้ามันเหมือนกันน่ะ
แสดงว่านี่คือมาดูลาดเหลาก่อนที่จะบุกมาก่อเหตุกับเธอแน่ๆ
ดูสภาพความเสียหายสิครับ เนี่ยข้าวของในร้านพังหมดเลย อื้อฮือ
เมื่อกี้ สิบเอ็ดโมงกว่าๆใช่ไหม แล้วเธอถูกทำร้ายตอนประมาณช่วงเที่ยง ค่ะ
เธอคาดว่าเหตุการณ์นี้มันสืบเนื่องมาจากว่าประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนครับ
เธอไปจอดส่งเค้กแล้วทำให้รถข้างหลังมันไปไม่ได้
อาจจะทำให้เป็นข้อจำกัดในการสัญจรบนถนน
ผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากรถเพราะว่าเขาก็เดือดร้อนไง
รถไปไม่ได้รถเธอจอดขวางส่งเค้กอยู่

เธอบอกว่าพี่แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนนี่จะส่งเค้กเสร็จแล้วเนี่ย
แต่ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ยอมบอกว่าคุณต้องขยับเลยผมรีบเหมือนกัน
แล้วอ้างตัวว่าเป็นตำรวจนี่นะฮะ
หลังจากนั้นในรถคันดังกล่าวผู้ชายลงมาก่อนคนแรก
ผู้หญิงตามลงมาผู้หญิงตามลงมาบอกให้เธอขยับรถ
เธอก็ยังไม่ขยับก็เลยเถียงกัน
ผู้หญิงปะทะคารมกันก่อนที่อีกฝั่งหนึ่ง
จะเอาแมสออกดึงแมสลงแล้วบอกว่าจำหน้าให้ดีนะนี่
อยู่ที่ตาคลีมีการบอกให้เธอจำหน้านะครับ
หลังจากนั้น ทางด้านของผู้ชายเนี่ยได้เอามือถือมาถ่ายรูปของเธอเอาไว้ด้วย
เธอเลยบอกว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกันไหม
แล้วเธอนึกได้บังเอิญว่าฝั่งนั้นเขาหลุดเรียกว่าพี่ตั้ม

พอหลุดเรียกว่าพี่ตั้มแล้วที่คนร้ายมาถามเนี่ย
คือมึงไปทำอะไรพี่ตั้มพี่ตั้มเขาสั่งกูมา

ข้อมูลเหล่านี้ครับเธอก็เลยต้องแจ้งตำรวจนะฮะ
ล่าสุดครับไปที่โรงพักตาคลีให้จับตัวคนร้าย
เชื่อว่าเรื่องนี้ต้องมีคนบงการแน่นอน

พ่อเธอก็เป็นตำรวจเหมือนกันครับ ค่ะ
พ่อของสามีเนี่ยนะฮะร้อยตำรวจโทมนตรีวินิตกุลครับ
เดินทางไปที่โรงพักบอกว่าจะเอาเรื่องกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุ

เพราะอันนี้ถือว่ากระทำเกินกว่าเหตุ
ในฐานะตำรวจเก่าเนี่ยเชื่อว่ามีการล็อกเป้า

โดยให้ผู้ที่มาลงมือทำงาน หรือก่อทำร้ายร่างกาย
นี้ได้เห็นรูปภาพไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว คุณพ่อยืนยัน
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ ถูกต้องครับ คดีนี้ถ้าไม่ถึงที่
สุดผมก็ไม่ยอม
คนที่สั่งเนี่ยเรารู้ไหม รู้ค่ะ เขาเป็นใครครับ เขาเป็นตำรวจค่ะ เป็นลูกพี่ของสองคนนี้ค่ะ มั่นใจค่ะ เพราะเขา เรายืนยันว่าเขาเป็นตำรวจ
พูดชื่อออกมาเลยค่ะว่าคนนี้สั่งค่ะ อืมนี่แหละฮะ